ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่คุณวิมลวันรายงานมานะคะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยออกมาจากอนุสวรีประชาธิปไตยกันตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่ง
แต่ก่อนที่เราจะไปดูภาพบรรยากาศสดแบบต่อเนื่องนะคะ
ย้อนไปดูเหตุการณ์เมื่อช่วงบ่ายค่ะ
เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอบรรยากาศการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุม
ได้มีการแจ้งข่าวไปแล้วว่ามีแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุม
ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแล้วก็ดำเนินคดี
แล้วก็นำตัวของแกนนำเนี่ยนะคะไปอยู่ที่ต่อชดภาคหนึ่ง
ดังนั้นเนี่ยค่ะวันนี้ก็ได้มีการนำแก่นำไปที่ศาลนะคะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพนี่คือช่วงบ่ายนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่มีรถของเจ้าหน้าที่นำตัวไผ่ดาวดินค่ะ
ที่เป็นแก่นนำของกลุ่มดาวดินที่เป็นแนวร่วมการชุมนุม
ร่วมชุมนุมกันตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะคะ มาที่ศาลอาญานะคะ
ตอนประมาณบ่ายสองโมงสิบนาทีคือเมื่อช่วงเช้าเนี่ย
ก็มีมวลชนไปอยู่ในพื้นที่อนุสวรีประชาธิปไตยเตรียม
ที่จะมีการชุมนุมใหญ่กันแต่แกนนำที่ถูกควบคุมตัวไว้
ตั้งแต่เมื่อวานก็ต้องมาศาลนี่ค่ะ ก็มาที่ศาลอาญารัชดา
อย่างที่เห็นในภาพเจ้าตัวก็มีสีหน้ายิ้มแย้มนะคะ
ไม่ได้มีท่าทีเคร่งเครียดชูมือสามนิ้ว แล้วก็เนี่ยค่ะพาเข้าไปด้านในนี่นะคะ
ชูสามนิ้วแบบนี้ ทีนี้ค่ะทนายความของกลุ่มนักศึกษา
นักกิจกรรมกลุ่มประชาธิปไตยใหม่นายกฤษดางนุจจรัสนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้เตรียมยื่นคัดค้านคำร้องขอฝากขังเพราะมองว่าการจับกลุ่ม
เป็นการจับกลุ่มโดยมิชอบด้วยกฎหมายแต่ว่าล่าสุดนะคะ
ที่บริเวณรอบรอบศาลนะคะอย่างที่เห็นในภาพตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายแล้วนะคะ
ก็จะมีตำรวจนครบันหนึ่งประมาณสักห้าสิบนายกระจายกำลังดูแลความเรียบร้อย
ดูแลความปลอดภัยที่บริเวณประตูรอบรอบสารอาญาทุกจุดนะคะ ครับ
ก็ทั้งหมดก็ ยี่สิบเอ็ด คนนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีผู้ที่พยายามจะไปขอยื่นประกันตัวอยู่
ทุกผู้ชมครับข้อหาที่ถูกแจ้งเนี่ยทั้งหมดสิบข้อหานะครับ
สิบข้อหาก็มีข้อหาที่ ประกอบด้วยข้อหาความผิดตามฐานต่าง
ดังนี้นะครับทุกผู้ชมครับ มีเรื่องของการร่วมกันมั่วสุม
ตั้งแต่สิบคนขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ใช้กำลังประทุษร้าย
ขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือว่ากระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด
ให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองนี่เป็นตามกฎหมายอาญานะครับ
นี่เป็นภาพของคืนวันที่สิบสามนะฮะที่เขามีกลุ่มผู้ชุมนุมไปที่
หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติพยายามที่จะขอเรียกร้องให้ปล่อยตัวเพื่อน
ที่ถูกควบคุมไป ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ มีข้อหาเรื่องการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
ในการทำกิจกรรมหรือว่ามั่วสุมกันลักษณะสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า
อะไรประมาณอย่างเนี้ยนะครับร่วมกันกีดขวางทางสาธารณะ
จนอาจเป็นอุปสรรคต่อความปลอดภัยหรือความสะดวกในการจราจรนะครับ
มีข้อหาร่วมกันวางตั้งยื่นหรือว่าแขวนสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่กีดขวางการจราจรอะไรพวกนี้นะครับ
เกี่ยวกับทางวัตถุอะไรพวกนี้นะฮะ ส่วนข้อหาร่วมกันขูดกระเทาะขีดเขียนพ่นสี
ซึ่งข้อความภาพหรือรูปรอยใดบนถนนนี่ก็เป็นพรบรักษาความสะอาด
ช่วงของการสาดสีเมื่อวานนี้นะมีข้อหาร่วมกันทำให้เสียทรัพย์นี่ก็มีนะครับ
แล้วก็มีข้อหาเรื่องของการทราบคำสั่งของเจ้าพนักงานซึ่งสั่งการตามอำนาจที่มีกฎหมายให้ไว้แล้วไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนี่ก็มีนะครับ
ข้อหาที่สิบก็คือร่วมกันโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงด้วยกำลังไฟฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาต
นะฮะในส่วนของไผ่ดาวดินหรือว่านายจตุพัฒน์บุญพระรักษานะครับ ก็มีไผ่ดาวดินคนเดียวนะฮะ
ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในฐานะแกนนำเป็นข้อหาที่แตกต่างกันนะครับ
ก็จะมีเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะ
โดยไม่แจ้งการชุมนุมต่อเจ้าพนักงานตามพรบการชุมนุมสาธารณะด้วยนะครับ
เอาเป็นว่าถ้ารวมกับข้อหาอื่นด้วยเนี่ยรวมแล้วไผ่ดาวดินจะโดนไปสิบสองข้อหา
ค่ะนะฮะวันนี้ก็มีผู้ที่ไม่ใช่เยาวชนเนี่ยสิบเก้านะครับ
ที่ถูกส่งไปที่สารแขวงดุสิตนะฮะมีไผ่ดาวดินก็ไปอีกศาลหนึ่ง ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีนะครับก็ส่งไปสารเยาวชนและครอบครัวกลางนะฮะ
นี่นะคะคือภาพเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็จะเห็นภาพจังหวะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัว
แก่นนำของกลุ่มผู้ชุมนุมขึ้นรถผู้ต้องขังคนสุดท้ายที่เจ้าหน้าที่นำตัวขึ้นไป ครับ
นี่อุ้มไปแบบนี้ ก็คือไผ่ดาวดินเป็นคนสุดท้ายนะคะนี่นะคะ
ภาพที่เห็นเมื่อวานเนี่ยภาพนี้ที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวกลุ่มผู้ชุมนุมที่เป็นแกนนำเนี่ยค่ะ
ทำให้วันนี้มีประเด็นที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลนี่นะคะไผ่ดาวดินคนสุดท้าย
ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมตัวลักษณะการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะคะ
ทีนี้ค่ะก็ไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่มานะคะในเรื่องของการควบคุมตัวแกนนำทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนตั้งแต่เมื่อวานนี้
คือเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะต้องมีการควบคุมตัวเป็นการปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมาย
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นการกระทำความผิดในลักษณะของความผิดซึ่งหน้านะคะ
เป็นการกระทำที่กระทบกับสิทธิชีวิตของบุคคลอื่น
ก็เลยบอกว่าการที่มีการแชร์ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ในการควบคุมตัวแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยค่ะ
ตำรวจเองบอกว่าเวลาจะแชร์ข้อมูลข่าวสารในลักษณะของการตำหนิ
หรืออะไรที่เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องก็ควรจะต้องระมัดระวังด้วย
เจ้าหน้าที่ชี้แจงแบบนี้นะคะ
พลตำรวจรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พูดถึงการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุม
โดยบอกว่าเมื่อเจ้าหน้าที่เห็นการกระทำที่เป็นความผิดเกิดขึ้น
ตั้งแต่การวางสิ่งของตั้งเต็นต์เครื่องเสียง
บนพื้นผิวการจราจรและบนทางเท้าโดยรอบอนุสวรีประชาธิปไตย
ตำรวจก็เลยมีคำสั่งให้ผู้กระทำความผิด
เคลื่อนย้ายสิ่งของออกจากพื้นผิวการจราจร
แต่ปรากฏว่ากลุ่มผู้ชุมนุมไม่ดำเนินการ

ตำรวจก็เลยจับกลุ่มดำเนินคดี
ข้อหาก็คือขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะคะ
ส่วนอีกเก้าข้อหาในพระราชบัญญัติจราจร
และพระราชบัญญัติการรักษาความสะอาด
รวมทั้งมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
การใช้เครื่องเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาก็เมื่อสักครู่นี้คุณภาคภูมิแจกแจงไปแล้วนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็ควบคุมตัวทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเอ็ดคน
ส่งดำเนินคดีกับตำรวจสนสำราญราช
แล้วก็คุมตัวไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดน
ภาคหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ดังนั้นวันนี้นะคะตำรวจก็ต้องนำตัวผู้ต้องหาทั้งยี่สิบเอ็ดคน
ส่งตัวฝากขังที่สารอาญารัชดาหนึ่งคน
สารแขวงดุสิตสิบเก้าคน

ก็ต้องเชิญนักสหวิชาชีพมาร่วมทำการสอบสวน

อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวต่อเนื่อง
ตั้งแต่เมื่อวานต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาบอกแบบนี้ค่ะว่า
กลุ่มผู้ชุมนุมทำผิดหลายข้อหา

ถ้าปล่อยให้กระทำความผิดต่อไป
ก็จะไปกระทบกับสิทธิการใช้ชีวิตตามปกติของบุคคลอื่น
กระทบกับสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น

ตำรวจบอกว่าตำรวจก็เลยต้องตัดสินใจเข้าควบคุมตัว
ตำรวจย้ำมาว่าเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ มีการกระทำ
ความผิดนะครับในหลายข้อหาเป็นความผิดที่เป็นความผิดซึ่ง
และถ้าหากปล่อยให้ยังคงกระทำความผิดอยู่ จะไปกระทบสิทธิการใช้ชีวิตตามปกตินะครับ กระทบสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นนะครับนำซึ่งอาจจะนำมาสู่ความไม่สงบเกิดขึ้น ในการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ได้ปฏิบัติหน้าที่ไปตามระเบียบ

นี่นะคะวันนี้ตำรวจก็เลยต้องออกมาชี้แจง

การควบคุมตัวแกนนำทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนเมื่อวานนี้

ทีนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะก็

ที่มีการแชร์ภาพกันอยู่ในโลกโซเชียล
คือมีการแชร์ภาพผู้ชายใส่เสื้อสีเหลือง
หน้ากากผ้าสีดำแล้วก็บอกว่า

อยู่ในตำรวจชุดควบคุมฝูงชน
ออกคำสั่งให้จัดการกับกลุ่มนักศึกษาภาพนี้ค่ะ

คือยืนยันว่าคนที่อยู่ในภาพอะค่ะ

ดังนั้นการแชร์ข้อมูลอันเป็นเท็จ

ก็จะถือว่าเป็นความผิดได้

เป็นการบิดเบือนให้ประชาชนเข้าใจผิดนะคะ

ให้จัดการกับกลุ่มผู้ชุมนุมตำ
ก็เลยบอกว่าอยากให้ประชาชนติดตามข่าวสาร

วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสาร

อันนี้เป็นในมุมของตำรวจที่ออกมาชี้แจง
เดี๋ยววันนี้เรามีครบถ้วนทุกมุม